พศนี้ไม่มูอยู่ไม่ได้แล้ว
เพราะไม่ว่าจะเป็นคนในวงการไหนก็ตาม
หันหน้าเข้าสู่วงการมูเตลูกันหมดแล้วคุณผู้ชมค่ะ
อย่างนางเอกสาวคนสวยเป็นนางเอกฟรีแลนซ์แล้วตอนนี้
มะนาวสอนศิลป์บอกเลยนะคะว่าเธอคนนี้เห็นสวยแบบนี้นะเชอรี่นะ
บอกเลยว่าเป็นนางเอกสายมูตัวจริงเสียงจริงค่ะ
หรือแม้แต่การใช้วอลเปเปอร์เสริมดวง
โอ้โหจัดเต็มมากครบทุกศาสตร์เลย
คุณผู้ชม หลายคนนะดาราเขาใช้หน้าจอมือถือเป็นวอลเป

คือต้องบอกเลยนะว่ามะนาวเนี่ยลงทุนเลยนะ
ให้คนวาดเป็นลิขสิทธิ์ของตัวเอง
แล้วคุณรู้ไหมว่าเนี่ยราคาสูงมากนะ

หลักแสนค่ะฟังไม่ผิดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็จะเป็นองค์เทพที่มะนาวเนี่ยเขานับถืออย่างเช่นองค์พระพิคเนต
รู้กันดีอยู่แล้วว่าองค์พระพิคเนธเนี่ยเสริมในเรื่องความเมตตามหานิยมอะไรแบบนี้
ซึ่งเธอเองบอกว่ารับรู้ได้นะว่าท่านเนี่ยสื่อสารกับมะนาวจริง
ก็เลยมีความเชื่อว่าท่านน่าจะอยู่ใกล้ตัว
เพราะเวลาขอพรแล้วก็ให้ตามที่ขอก็จะส่งผลให้สายงานที่เราทำเนี่ยราบรื่นคล่องตัวขึ้น
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของนางเอกสายมูกันหน่อยค่ะ
เทพองค์ไหนที่เรานับถืออย่างพระพิคเนธนาวรู้สึกว่าท่านสื่อสารกับนาวอะไรอย่างนี้
เราก็จะแบบมีความเชื่อว่าท่านอยู่ใกล้ตัวเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่อะไรอย่างนี้ค่ะหลายอย่างที่เราแบบได้เคยไปมู
ได้เคยไปแบบลองกราบไหว้รู้สึกว่ามันทำให้เราสบายใจแล้วมันดำเนินสะดวกมาก
ในเรื่องแบบสายงานเราคล่องตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่าของแบบนี้เนี่ยนะไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอก

เป็นแสนแต่เขาคือเหมือนกับว่าจดเป็นลิขสิทธิ์ของเฉพาะตัวของมะนาวเองไง
คือแบบสั่งทำแบบนี้ขึ้นมาเลย

แต่ดูจากลายนี่คุณละเอียดมากเลยนะ

เจอหน้าแม่ตัวเองตกใจวางดีกว่า เออ
น่าจะรวยดูปุ๊บเดี๋ยวขอตังค์อีกแม่

พอเปิดเจอแม่ปุ๊บลืมข่าวตัวเองเลยตอนนี้